วัฒนธรรมข้าวคือวัฒนธรรมของการปลูก
การกินข้าวเป็นวัฒนธรรมดั้งเดิมในภูมิภาคเอเชีย
และของคนไทย โดยข้าวที่นำมาเป็นวัตถุดิบในการทำขนม
ก็จะมีการปรุงให้มีรสชาติที่แตกต่างจากของขาว
เพิ่มรสของความหวานเพิ่มรสชาติความมันจากกะทิ
ขนมจึงมีความหลากหลายและแตกต่างกันไปในแต่ละท้องถิ่น
ข้าวจึงไม่ใช่เป็นเพียงอาหารเท่านั้น
ยังเป็นขนมซึ่งเป็นของกินยามว่างหรือของกินต่อท้ายอาหารคาว
เรียกว่าเป็นการกินของขาวหวาน
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน